จะพาไปดูที่นนทบุรี
บอกว่าเห็นควรให้ชะลอการเปลี่ยนสูตรวัคซีนไปก่อน
แต่ที่มาเมื่อวานคือแจ้งข่าวเหมือนกัน
บอกว่าเห็นควรที่เราจะฉีดวัคซีนสลับยี่ห้อ
ใช่ค่ะคือเมื่อวานพอเขาโพสต์ลงไปนะ
ของนนทบุรีนะสสจนนโพสต์ลงไปแบบนี้
คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเยอะ

โอ้โหนี่ได้ฟังองค์การอนามัยโลกเขาท้วงติงหรือเปล่า
พวกเราคนไทยไม่อยากเป็นหนูทดลองเลย

นี่องค์การอนามัยโลกฮูเขายังท้วงไว้อยู่เลย
แล้วอยู่คุณอนุมัติมาฉีดกันแบบนี้

เห็นควรให้ชะลอการเปลี่ยนสูตรวัคซีนไปก่อน
นี่ค่ะมันงงไหมคะคุณผู้ชม
พอเห็นแบบนี้มันกลายเป็นความสับสนที่เกิดขึ้นกับประชาชนนะคะ
ก็นั่นน่ะสิฮะทีนี้ฮะโอ้โหเมื่อวานบอกจะฉีดสลับยี่ห้อ
พอวันนี้อีกทีบอกว่ายุติไปก่อนเลิกไปก่อนแนวความคิดนั้นนะครับ
อุบลราชธานีเหมือนกันนะฮะจุดฉีดวัคซีนโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์
เมื่อวานเขาก็ประกาศออกไปแต่เขาเดินหน้านะที่นี่
เดินหน้าแล้วเขาก็บอกว่ามันเป็นมติของคณะกรรมการโรคติดต่อ
ซึ่งเชื่อมั่นว่าผู้เชี่ยวชาญพิจารณามาแล้วนะครับ
โดยผู้ที่เข้ารับการฉีดเข็มสองเนี่ย

ส่วนผู้ที่ยังไม่ได้รับการฉีดเข็มสองเนี่ย

เจ้าหน้าที่ก็ให้ไปฉีดวันหลังเลื่อนการฉีด
เท่ากับสลับสูตรอยู่ดี ค่ะนะฮะโดยทางด้านของคนที่ไป นะฮะ

เขาก็งงเลยเนอะ ใช่ เป็นชาวบ้านชาวช่องเนี่ยนะ
ก็งงเหมือนกันนะฮะว่าตกลงแล้วจะยังไง
ตกลงแล้วผมจะได้รับการฉีดเข็มสองเป็นอะไร

บางคนก็ท้วงติงไปว่าไม่ควรจะเปลี่ยนยี่ห้อ
แต่ของไทยก็บอกว่าเปลี่ยนยี่ห้อและได้ประสิทธิภาพ
ตอนนี้มันกลายเป็นความไม่มั่นใจในการฉีดอีกครั้งแล้วคุณ
จริงเอาจริงนี่คือเราไม่ได้ถามคนเดียวนะ
เราไปถามหลายคนบางคนก็บอกว่าโอ๊ยคือบางทีผมก็งงเหมือนกันแหละ
ติดตามข่าวดิฉันก็งงเหมือนกัน แต่อันไหนที่ save ตัวเองดิฉันก็เอาก่อน ครับ
บางคนบอกแบบนี้นี่พาไปดูบรรยากาศที่อุบลแล้วใช่ไหมคะ
ทีนี้พาไปดูที่โคราชกันหน่อยคุณผู้ชมก็มีหลายคนเลยนะที่เลื่อนคิว
เรื่องนี้เราไปสอบถามทางผู้ช่วยผู้อำนวยการ
ภารกิจด้านอำนวยการโรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมานะคะ
ก็คือคุณหมอเจดบุญยวงวิโรธ
ซึ่งทางคุณหมอเจดก็บอกว่า
เมื่อวานนี้นะมีคิวในการฉีดวัคซีน หนึ่งพันหกร้อย คน
เนี่ยห้าสิบคนแล้วก็ถามว่าคุณหมออีก หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ คนล่ะ
เขาไม่เอาเขาบอกว่าอีกหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบคนเนี่ย
แล้วตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมเอาจริงจุดบริการฉีดหลายแห่งเนี่ยนะ
ก็เลยต้องเหมือนกับว่าทำความเข้าใจ
แล้วก็บอกข้อได้จริงให้ประชาชนได้รู้

อันนี้คือดูทรงแล้วนี่ขึ้นอยู่กับประชาชนนะ

มันต้องมีข้อมูลที่ชัดเจนออกมา
ถ้าการสื่อสารออกมาแบบนี้นะฮะ
แล้วก็เราตัดสินใจกันแล้วว่า
เห็นชอบการฉีดสลับเข็มสลับยี่ห้อกัน
แต่ทีนี้โอ้โหองค์การอนามัยโลกออกมาท้วงติงเนี่ย
เรารับฟังนะแต่จะมาปรับมาเปลี่ยนกระทันหันแบบนี้
จะยังไงคือทางการทางรัฐต้องออกมาชี้แจงให้เข้าใจโดยด่วน
นี่ที่คุณสืบสกุลกับดิฉันเล่าข่าวนี้

จะบูสเตอร์โดสกันยังไงนะฮะ
ทีนี้ครับคุณผู้ชมฮะเรื่องนี้มันจะหักมุมอะไรอีกหรือเปล่า
เพราะว่าล่าสุดนะคุณล่าสุดของล่าสุดคือวันนี้แหละ

นายอนุชาบุรพชัยศรีนะฮะโฆษกประจำสำนักนายยกรัฐมนตรี
เปิดเผยถึงประเด็นนี้ออกมา
บอกว่าจริงแล้วนายกรัฐมนตรี
ไม่มีนโยบายที่จะระงับการใช้วัคซีนผสมสูตรแต่อย่างใด
แค่ ห่วงใย

เพราะองค์การอนามัยโลกเขาให้ข้อมูลมาแบบนี้นะครับ
แล้วก็นายกบอกว่าขอให้ทุกฝ่ายรับฟังความคิดเห็น
ของคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติ
ในกรณีวัคซีนผสมสูตรสลับสูตร
เพื่อนำมาพิจารณาอย่างถี่ถ้วนด้วย
ซึ่งการวิจัยในไทยนั้นก็เป็นอีกแนวทางในการแก้ปัญหาหนึ่ง
แสดงถึงความพยายามของคณะแพทย์ของไทย
ที่ไม่หยุดคิดไม่ยอมแพ้กับปัญหา
ครั้งนี้ก็พยายามเอาชนะสายพันธุเดลต้า
ซึ่งก็ต้องพยายามหาทุกวิถีทางที่ดีที่สุด

จนเป็นที่ยอมรับน่าเชื่อถือ
แล้วนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด
นายกย้ำมาแบบนี้บอกว่าโอ้โหที่เป็นพาดหัวมาว่า
สั่งเบรกสั่งเบรกไม่ได้เบรก
ถ้าคณะกรรมการวัคซีนหรือคณะกรรมการโรคติดต่อ
เขาเห็นว่าอย่างไรแสดงว่าเขามีข้อมูลชัดเจนอยู่แล้ว

แล้วก็โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรียังระบุด้วย
โดยแพทย์หญิงสุมยาสวามินาธาน
หัวหน้านักวิทยาศาสตร์ขององค์การอนามัยโลกเนี่ย

จากยังไม่มีข้อมูลด้านวิทยาศาสตร์และการแพทย์รองรับเพียงพอ
แต่ทีนี้มีทวิตเตอร์ล่าสุดของดรสุมยาแพทย์หญิงสุมยาเนี่ย
ออกมาอีกครั้งหนึ่งคุณเป็นภาษาอังกฤษนะแปลเป็นไทยแบบนี้
เหมือนชี้แจงอีกครั้งว่าเธอต้องการสื่อสารแนวคิดดังกล่าวว่า
การจะตัดสินใจฉีดผสม ไม่ใช่เรื่องที่บุคคลใดบุคคลหนึ่ง
จะสามารถตัดสินใจได้เองเช่นประชาชนบอกเออเข็มแรกได้อันนี้แล้ว
เข็มสองอยากได้อันนี้เข็มสามเข็มสี่เดี๋ยวอยากได้อันนี้อยากได้อันนี้

ไม่ได้นะฮะแต่จะสามารถฉีดข้ามยี่ห้อและคนละเทคโนโลยีได้หรือไม่
เรื่องแบบนี้ขึ้นอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของเจ้าหน้าที่สาธารณสุข
และผู้เชี่ยวชาญบนพื้นฐานของข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ที่มีอยู่
ทีนี้ก็มีอาจารย์หมอบางท่านตีความกันเรื่องที่ แพทย์หญิงซุมยา
เขาวิเคราะห์ออกมาใหม่ บอกว่าจริงแล้วไทยตนกไปเอง
จริงแพทย์หญิงสุมยาเขาบอกว่า ถ้าจะขอฉีดเองประชาชนขอไปฉีดเองสลับเอง
อะไรอย่างนี้อยากได้อันนู้นอันนี้มันทำไม่ได้
แต่ถ้ารัฐหรือผู้เชี่ยวชาญของรัฐอะไรเนี่ยเขาพิจารณาแล้วเห็นว่าปลอดภัยทำได้
เพราะว่ามันอยู่บนพื้นฐานการตัดสินใจในชุดข้อมูลข้อมูลงานวิจัยต่างๆถูกไหมคะ

วันนี้อย่างที่บอกไปมีการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อกันอีกครั้ง

ว่าตกลงแล้วเราจะสลับเข็มสลับยี่ห้อไหม

ใช่ค่ะคุณผู้ชมเวลาที่เรานำเสนอข่าวบางทีเราก็เกาหัวกันเหมือนกันนะ

ก็ต้องตามแล้วก็ต้องอัปเดตกันตลอดจริงนะคะ